เขามีแบบกระซิบออกมาเบานิดนึง

เขาบอกว่าเขาเคยหลงรักนักแสดงคนหนึ่งที่เล่นด้วยกัน

ทีนี้เนี่ยน้องก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ย
ไลน์ไปถามนี่แหละในรายการสามแซ่บนี่แหละ

ถ้ารู้สึกดีเดี๋ยวเราก็จะได้ไปกันต่อถูกไหมคะ
ถ้าไม่รู้สึกเราจะได้ถอยเลย

ผู้ชายตอบว่า เขาบอกว่าเขาคิดกับเราแค่พี่น้อง หนูก็เลยหันกลับมาถามนี่ เกลียดนะคำนี้
ถ้ามีคนบอกพี่คิดเป็นพี่น้องพี่จะหันกลับไปถาม เกลียดมากฉันเจออย่างนี้มาทั้งชีวิตเธอ จริง จริง ไม่แล้วคุณไปถาม

กูอยากได้ผัวกูไม่ได้อยากเป็นแม่ใคร

พี่น้องพี่น้องเยอะไปหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนหมายว่าคุณไปชอบเขา

คุณร้องไห้ หนูอยู่ในเหตุการณ์เพราะตอนนั้นน่ะ

ร้องไห้ด้วยผม จำได้ ร้องไห้ เออ แล้วคุณแม่ก็ยังคุยกับผู้ชายบอกว่าอะไรนะคิดเหมือนพี่น้องสุดท้ายก็อะไรอะขายเสื้อผ้าเด็กอะ จำได้อยู่ เออแล้ว แล้วก็ โกรธ ไม่ไม่ ไม่ยอมให้มาที่บ้านแล้วก็ตัว เองก็ร้องไห้ อ่านข่าว นุ่ม นุ่มนุ่มนี่มันจะเอออืม พี่มดเดี๋ยวนะ
กติอะถ้าสมมุติว่าเวลาคุยกับใครสักคนพี่ถามเขาไหมว่าเราแบบ เราเป็นยังไงกันคุย ไม่คุยไม่ไม่ เราไงกันเออเรา
บ้าให้สุดไปเลยนะจนถึงอายุสามสิบห้า

เงินเท่านั้นเงินมาการแสดงไป
จริงฉันคิดอย่างนั้นจริงจนถึงวันที่สี่สิบสอง
จะสี่สิบสาม สี่สิบสามแล้วด้วยอะก็ไม่มีอีกแล้ว

พ่อแจ้งเกิดช้าใช่ไหม
เหมือนลบเลขลงตลอดอะ สี่สิบสาม

เอ๊ะ แล้วชวนฉันไปกินข้าวต้มตอนกลางคืนทำไม

ไม่บางทีแบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าแล้วถ้าไม่ได้แบบไม่ได้คิดอะไรกันแล้วจะชวนไปไหนมาไหน ไม่ใช่คือเรื่องของเรื่องอะเวลาแบบ

ผู้ชายก็จะชวนนาง เออไปกินข้าวไหมบางทีนางอยู่ที่บ้าน ไปนู่นไปนี่ใช่ไหม
อย่างเงี้ยผู้ชายก็แบบโทรไปหานางบอกออกมากินข้าวต้มกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
นางก็ไปเออไปไหนก็ไปเออ

แต่เป็น พี่น้อง จนนางรู้สึกว่าผู้ชายเนี่ย

คือมันเกินแล้วมันเกินความเป็นพี่เป็นน้องไปแล้วคือ
เหมือนว่าไอ้ความรู้สึกที่มันพูดคุยกันอะนางก็เลยถาม
ผู้ชายว่าถามจริง
จริงเถอะเราอะคือยังไงกันคิด

ฒนาความสัมพันธ์ต่อผู้ชายตอบไม่ ไม่ชาเนาะ นี่ไง พี่ พี่หนุ่มอุ้ยน้องถามว่างั้นได้เหรออุ้ยพี่หนุ่มบอก
แต่นางเป็นคนที่ชอบถามผู้ชายอย่างนี้ตรงนางบอกเสียเวลา
เวลาเนอะสมมุตินางชอบผู้ชายนางบอกอุ๊ย

สุดท้ายตอบเราแบบนี้แล้วเขาก็พี่ไปถามเขาด้วยไหมว่าแล้วทุกวันนี้ยังจะไป
เคยแอบถามเขานะถามว่าแล้วถ้าตอนนี้เขากลับ
มามาเอาไหม เขาก็เดินหน้าต่อ ไม่เอาแล้วเออมันผ่าน เรื่องเรื่องเรื่องมันผ่านไปแล้วมันมัน
ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว ใช่อะไรอย่างเงี้ย แต่แค่ติดใจว่าไม่สนใจแล้วนะช่วงนี้เขาต้มรอบดึกทำไมต้องบอกงี้ ชีวิตใครเหมือนมดดำอะกรอไปกรอ
ไม่ได้ยินนานคำว่ากรอ ไม่ใช่ไงกรอไปกรอมาไงชีวิตเหมือนเทป
รู้เลยเนี่ย

โปรดติดตามตอนต่อไป